ส่วนคดีนี้ที่เกิดเรื่องวุ่นเมื่อคืนก่อน
การปะทะกันของสองกู้ภัย
ก็ทำให้ตำรวจต้องออกมาวุ่นวายเลยทีเดียวนะคะ
เพราะว่ามากันหลายสอนอ
ล่าสุดวันนี้สารอนุมัติหมายจับอาสากู้ภัยเก้าคนค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็ตำรวจเองก็จะต้องมีการเข้มงวดในการตรวจค้น
การพกพาอาวุธขณะปฏิบัติการของรถมูลนิธิด้วยค่ะ
นี่เป็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันก่อน
ส่งผลให้มีอาสาสมัครกู้ภัยเสียชีวิตไปหนึ่งรายนะคะ
รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาน
ตรวจแถวชุดสายตรวจชุดสืบสวน

เป็นการเตรียมความพร้อมระงับเหตุอาธิกรรมความรุนแรง
ในพื้นที่กรุงเทพแล้วก็ต้องจัดระเบียบเลยค่ะ
เพื่อแก้ปัญหาความวุ่นวายในการปฏิบัติหน้าที่ของกลุ่มอาสาสมัคร
เนี่ยค่ะตอนนี้ตำรวจเองก็ต้องมีการจัดระเบียบ

เพราะว่าเหตุทะเลาวิวาสเมื่อวันก่อนที่ย่านพระรามสี่
ทำให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งคนบาดเจ็บสี่คน
และล่าสุดตำรวจนครบานทองหล่อคุมตัว
นายวีรศักดิ์วงศรีอายุยี่สิบปี
และนายปรีชาจันแสงอายุ ยี่สิบแปด ปี
ทั้งสองคนนี้เป็นอาสาสมัครมูลนิธิสยามรวมใจค่ะ
ก็ถูกจับกลุ่มนะคะในข้อหาร่วมกันมั่วสุม
โดยมีอาวุธเป็นเหตุให้มีผู้ถึงแก่ความตาย
แขวงพระนครใต้ยังออกหมายจับ
ผู้ร่วมก่อเหตุทั้งหมดเก้าคน
เป็นอาสาสมัครมูลนิธิสยามรวมใจ
ซึ่งขณะนี้เหลืออีกเจ็ดคนค่ะ
ที่อยู่ระหว่างติดตามตัวนะคะ
รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลระบุว่า
เน้นย้ำให้มีการจัดกำลังเจ้าหน้าที่
ดูแลการทำงานของกลุ่มอาสาค่ะ

ในการตรวจสอบเรื่องของอาวุธ

ประชาชนที่ไม่เกี่ยวข้องได้รับผลกระทบด้วยค่ะ
การทำงานของของทั้งสองมูลนิธินะครับ

สิ่งที่เราคงยินยอมไม่ได้คือการ

ไม่ให้มีการพกอาวุธ นะโดยเด็ดขาดนะครับ
ก็ฝากเตือนไปยัง เจ้าที่ทั้งหลายด้วยนะครับ
ว่ายังไงก็ อย่าได้พกพาอาวุธมานะครับ
แล้วก็ถ้าหากเกิดเหตุที่ไม่เข้าใจ
นะครับก็ขอให้พูดคุยกันนะครับ
ซึ่งเรื่องนี้ผู้ผู้บังคับบัญชาหรือผู้ใหญ่ของทั้งฝ่าย
ก็พยายามพูดคุยทำความเข้าใจ
ก็ฟังดูแล้วก็แลดูซ้ำซ้อนนะคุณนัทพงศ์
ก็ไม่รู้ว่ามีประเทศไหนในโลกที่มีแบบนี้หรือเปล่า
เพราะว่ากู้ภัยเองก็จะออกมาเพื่อที่จะ
เรียกไงอะไปช่วยเหลือสังคม อ่า

แต่ในบ้านเราตำรวจเองต้องมาควบคุมดูแลกู้ภัยอีกส่วนหนึ่ง
มันก็แลดูซ้ำซ้อนแปลกดีเหมือนกัน
ล่าสุดผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
เข้าติดตามความคืบหน้าคดีนี้ด้วยตัวเองค่ะ
สำหรับผู้ที่ออกถูกออกหมายจับในคดีร่วมกันมั่วสุม
โดยใช้อาวุธเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
หลังจากถูกจับกลุ่มตัวก็ต้องถูกสอบสวนขยายผล
เพื่อดำเนินคดีเพิ่มเติมฐานฆ่าผู้อื่นนะคะ
ซึ่งก็ต้องมีการพิสูจน์ตามหลักฐานและคำให้การประกอบด้วยค่ะ หามั่วสุมไว้ก่อนครับครับส่วนพยานหลักฐานที่จะได้เพิ่มเติมในวันนี้นะครับหรือการสอบปากคำเพิ่มเติมในวันนี้ก็คิดว่าจะเป็นประโยชน์ในการจะเพิ่มพยานหลักฐาน